พาไปดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอ

บ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่สี่ตำบลปากเข้าสาร

ในเครื่องซักผ้า

สงสัยช่วงนี้ไม่ค่อยได้อาบน้ำ
ก็เลยเข้าไปในเครื่องซักผ้าซะเลย
ทีมกู้ภัยต้องยกถังซักผ้า

ฉีดฉีดเข้าไปเพื่อให้งู

แล้วก็พองูมันเริ่มที่จะเลื้อย
ลงมาทีมกู้ภัยเขาใช้ตะขอเหล็กอะ
กดเข้าที่ส่วนคอของงู

ดูดิ ดู

งูสิงหางลายแล้วตัวใหญ่ด้วย

คุณโอ้โหขนลุกไปหมดเลย

แล้วทีนี้เขาก็เลยเอางูออกมาได้แล้วนะ

ต่อให้เป็นงูสิงก็ไม่ควรจะต้องมาอยู่ในบ้านคน
ไม่ต้องมาอยู่ในเครื่องซักผ้า
เบื้องต้นก็คาดว่างู

งูก็เลยเลื่อยหนีหมา

แล้วรอดตายโอ้ยงง โอ้ เขาเข้าใจ

งานนี้มีสัตว์ชนิดอะไรบ้างคะ
นี้เหมือนคำถามข้อสอบอะ ที่เล่ามามีสัตว์กี่ชนิดตอบค่ะ อย่าแย่งกันกดปุ่มก่อน ใครจะตอบ เออ ผมผมเดี๋ยว ผม ผมตอบข้ององูได้ไหม
ฉันไม่ได้ทำงองูให้คุณ งองูอยู่นี่